แมวบ้างดีกว่าแมวตัวนี้อยู่จังหวัดกระบี่
มันมีเรื่องราวโอ้โหเยอะแยะมากมาย
เขาบอกเลยเจ้าของบอกแต่ละเรื่องนี่พีคทั้งนั้นเลย
เรื่องแรกชอบขึ้นศาล
โอ้ยทำคดีอะไรไว้ล่ะคะ
น้องไม่ได้โดนคดีไม่ได้เป็นผู้ต้องหาโจทย์จำเลย
และอายการผู้พิพากษาใดทั้งสิ้น

อุ้ย อ๋อศาลศาลพระภูมิศาล เจ้าที่ จ้า
สารเจ้าที่สารพระภูมินี่แหละค่ะ
น้องมานอนอยู่บนนี้เลย
อยู่ที่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่เจ็ดตำบลปากาศัยอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี
เป็นบ้านของคุณออนอุมาแสงช่วย
และเป็นเจ้าของแมวตัวนี้ชื่อว่าเจ้าสามสี
แมวสามสีแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเพศเมียนะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าตามแบบว่าปกติแมวสามสีมักจะเป็นเพศเมียนะคะ
ชื่อน้องสามสีเพราะว่าอะไร

ไม่ได้จะถามหรอกแค่จะบอก

เอาคุณออนอุมาบอกว่าเจ้าสามสีเนี่ยนะคะได้มาจากพี่สาวเมื่อสองเดือนก่อน
ตั้งแต่สามสีมาอยู่ที่นี่นะนิสัยก็คือชอบไปนอนเนี่ยบนสารพระภูมิ

ใช่คือสามสีคิดว่าตรงนี้เป็นคอนโดแมว

สารพระภูมิสารเจ้าหิ้งพระอะไรต่าง
แล้วโดย เฉพาะ ช่วงก่อน วันประกาศรางวัลก็จะขึ้นไปนอนทำท่า ทำทีเหมือนจะให้โชคให้ลาภ ลุก ขึ้นได้แล้วเออ เหมียว

แต่ผลก็ไม่เป็นอย่างที่คิด
เอ้าสองเดือนที่มาอยู่ด้วยกันนี่ยังไม่ให้โชคให้ลาบเลยนะสามสีนะ
คุณออนอุมาบอกว่าก่อนที่ไม่มีเจ้าสามสีเนี่ยมี โชคจาก การเสี่ยงโชคอยู่ประจำ ขอเวลานอนฟังหน่อยแป๊บนึงนะครับ
แต่พอมีสามสีเข้ามาอยู่ในบ้านนะด้านไม่มีโชค
อ้าวสามสีทำไมทำอย่างนี้

แต่เขารักของเขาไงเขาผูกพันของเขาเขาก็เลี้ยงไว้แล้วสามสีอีกหนึ่ง นิสัยนะที่ตอนแรกอะเขาก็โอเค โดไว้ แล้วอี

สามสีเนี่ยชอบไปคลอเคลียร์กับสามีเขา

เขาบอกพีคกว่าที่ตั้งแต่สามสีมาอยู่แล้วมาให้โชคแล้วเนี่ยยังชอบไปนัวเนียคลอเคลียร์กับสามีกับผู้ชายของเขา
เขาก็เลยคิดว่าหรือว่าเจ้าสามสีจะมาในรูปแบบของมือที่สามก็เป็นได้
เนื้อเรื่องมันเหมือนกับละคร

ตีหัวคุณเนี่ยตอนนี้ ตีตรา
อยู่ดีก็มีเหมือนเมียน้อย
เข้ามาอยู่ในบ้าน อารมณ์เหมือนหนังเรื่องนั้น

กันเอามาดูเรื่องสามสีก่อน
เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าสามสี

เออแต่เอาจริงเคยเห็นสังเกตนะ
ว่าถ้าเกิดว่าแมวเป็นแมวตัวเมีย
นิสัยมันอย่างหนึ่งคือมันจะชอบคลอเคลียร์กับผู้ชาย

เรื่องทฤษฎีดิฉันไม่ได้

อย่าเลยอย่าถามเลยนะ